นี่ก็ยังอยู่กันที่เรื่องถนนลื่นเหมือนกันนะคะ
ฝนตกถนนลื่นแล้วรถก็เสียหลัก

แล้วสุดท้ายหมุนนะล้อชี้ฟ้า

กระบะคอกคันนี้เกิดอุบัติเหตุ
แล้วตำรวจสพกระทุ่มแบนได้รับแจ้งเหตุ

มีแพทย์จากโรงพยาบาลกระทุ่มแบน

ไปถึงเจอรถที่หงายท้องล้อชี้ฟ้า
กระบะอีซูซูสีบรอนติดข้อคันนี้

มีคนขับอยู่ข้างในนะ
ปรากฏว่าคนขับเสียชีวิตค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาเครื่องตัดทาง

พ่วงจินดาอายุสี่สิบเอ็ดปีนะคะ
ทีนี้เขาต้องไปตรวจร่องรอยบนถนนแหละ

ห่างจากจุดที่กระบะมาล้มหงาย

ขอบปูนมันจะมีร่องรอย

แล้วนี่ค่ะกันชนของกระบะคอก

มีป้ายยี่ห้อรถอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็คิดว่ากระบะคันนี้คงขับมา

มันตกมาทั้งคืนไงรถก็เลยไปพุ่งชนกับเกาะกลาง
พลิกหลายตลบแล้วก็ไปอยู่บนฟุตป่าตรงหน้าบริษัท
สภาพล้อชี้ฟ้าแบบนี้คนขับก็เสียชีวิตติดอยู่ในรถ
เดี๋ยวตำรวจต้องตรวจหาหลักฐานนะคะหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ
ส่วนศพของคนขับเนี่ยก็ส่งไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
ก่อนจะให้ญาติมาติดต่อรับศพไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปนะคะ